แล้วก็มีในแบบหนุ่มต่างชาติเขาไปถ่ายคลิปภาพเหตุการ
ซึ่งมีโรงแรมสูงกลางกรุง
อยู่แถวสาธรณ์เนอะ ปล่อยควันดำออกมาโอ้โหดำมาก
แล้วเขาก็ถ่ายคลิปแล้วเขาก็หวังดีเป็นห่วงคนกรุง คนไทย เออ
เขาโทรศัพท์ไปที่โรงแรมนั้นเพราะเขารู้ว่าโรงแรมอะไร
ถูกคนที่รับสายเนี่ยวางสายใส่เขาก็อ้าวทำไมถึงทำแบบนี้
แล้วเขาก็เลยโพสต์พอโพสต์เสร็จปุ๊บโอ้โหคนไปกระหน่ำโรงแรมนี้เยอะมาก
แล้วก็รู้ว่าเป็นที่ไหนแล้วหลังจากนั้นไม่นาน
โรงแรมก็ออกหนังสือชี้แจงเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นมานะครับ
คลิปที่เห็นเนี่ยเขาถ่ายไว้สักประมาณสามสิบวินาทีคุณผู้ชมจะเห็นนะ
ควันดำถูกปล่อยออกจากปล่องของโรงแรมที่สูงมากเนี่ยฮะอันนี้คือคนโพสต์นะฮะ
คือควันออกมาเยอะมากในพื้นที่ของกรุงเทพ
ซึ่งคนโพสต์คือทางด้านของนายซันนี่เบิร์นครับ
เป็นในแบบหนุ่มแล้วก็เป็นติวเตอร์สอนภาษาเขาเห็นภาพนี้
แล้วก็โพสต์ข้อความว่าผมได้โทรหาโรงแรมนี้
ควันที่ถูกปล่อยออกมาจากปล่องของโรงแรมมันทำให้เกิดมลพิษ

เออซึ่งจริงเนี่ยคุณซันนี่เขาบอกนะ คือเมื่อวานคือ สามสิบ มกราคมถูกไหมเก้าโมงเช้า
เขาตื่นนอนมาแล้วก็เห็นทีนี้พอตัดสินใจที่จะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่โรงแรม
ตอนแรกเนี่ยนะพนักงานรับสาย คุณซันนี่เขาก็ถามว่าพูดภาษาอังกฤษได้ไหม
เพราะว่าคุณซันนี่เองพูดภาษาไทยไม่ค่อยถนัด
พนักงานเขาบอกว่ารอแป๊บนึงหลังจากนั้นประมาณสักสองสามนาทีเนี่ย
มีพนักงานโรงแรมอีกคนนึงมาคุยกับคุณซันนี่
แต่พอคุณซันนี่แจ้งเรื่องหมอกควันถูกเจ้าหน้าที่วางสาย
คือเป็นพนักงานคนที่สองที่มารับสายนะ
ก็เลยงงเลยแล้วบอกสงสารคนไทยอะ

แต่กลับเป็นผู้ประกอบการโรงแรมเองที่กลับไม่ใส่ใจในการช่วยลดมลพิษ
ทีนี้พอโพสต์ไปโอ้โหชาวเน็ตเห็นภาพนี้ขึ้นเลยครับ
ขุดคุยเอ๊ะโรงแรมนี้มันอยู่ตรงไหนสุดท้ายรู้ชื่อโรงแรม
จากนั้นชาวเน็ตโอ้โหเข้าไปในโซเชียลของทางโรงแรมนะฮะ
ไปโพสต์ไปตำหนิทุกช่องทางสื่อโซเชียลโดนกระหน่ำ
พอเป็นแบบนี้โรงแรมเองก็ต้องโร่มาออกแถลงการ
ขออภัยขออภัยต่อเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ชี้แจงบอกว่ามันเกิดจากความผิดปกติ
ระหว่างการเปลี่ยนระบบทำความร้อน
ส่งผลให้มีกลุ่มควันดำออกมาสักประมาณ สิบห้า นาที
แต่มันก็เยอะไงมันก็นานเหมือนกัน
และผ่านไปปุ๊บแล้วก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติ

นายแบบที่โทรไปคือคุณซันนี่ไม่ได้วางสายใส่นะ
โทรไปแจ้งเนี่ยแต่เขาบอกว่าสายหลุด
แล้วคุณซันนี่ไม่ยอมโทรกลับไป
ยืนยันแบบนี้นะฮะก็ว่าไปตามเรื่องราว
แต่ว่าก็อย่างที่เห็นแหละต้องช่วยกัน
คุณจะมาอ้างว่ามาส่งมาเสียแต่ว่ามันก็เป็นควันดำไง
ทุกคนยังช่วยกันอยู่คุณต้องช่วยด้วยผู้ประกอบการ